เช้าแบบนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเลยคุณผู้ชม

เอาข่าวดีให้ตายใจกันก่อนรับเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์คุณผู้ชมฮะทั้งปตทและบางจากร่วมใจกันประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน ลิตรละสี่สิบสตางค์ต่อเอ่อต่อลิตรนะฮะลิตรละสี่สิบสตางค์มีผลมาแล้วตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาโดยโซฮอลเก้าสิบห้าครับ ลิตรละสามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์โซฮอลเก้าสิบเอ็ดลิตรละสามสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์ อี ยี่สิบลิตรละสามสิบสี่บาทสาม
การเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่และเตรียมจะเช็คสิทธิ์จะใช้บัตรกันในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยก็ต้องผิดหวังครับต้องรอไปก่อนคุณผู้ชมเพราะกระทรวงการคลังบอกว่าข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนต้องตรวจสอบจากหลายหน่วยงานเพื่อให้เกิดความถูกต้องครบถ้วนและสม
ล ทำให้ต้องเลื่อนครับต้องเลื่อนการประกาศผลผู้ได้สิทธิ์ออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดด้วยนะ ต้องรอรอเขาละรอเขาตรวจสอบให้มันแล้วเสร็จซะก่อนครับซึ่งผู้ลงทะเบียนไว้แล้วก็ติดตามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ใครจะลงทะเบียนแล้วจะใช้สิทธิ์เดือนนี้รอไปก่อนนะ
เรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันครับหลังจากผ่านความหนาวระดับ สิบเก้า องศาเซลเซียสในกรุงเทพมาแล้วทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ประกาศเตือนให้ระวังฝนกันต่อเลยครับโดยระหว่างวันพรุ่งนี้นะสองกุมภาพันธ์สองกุมภาพันธ์ไปจนถึงห้ากุมภาพันธ์เนี่ยความกด
อากาศสูงกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงแล้วครับขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยมาปกคลุมประเทศไทยและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างด้วย ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุง
และปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ครับ ที่สำคัญอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงแปด องศา มีหมอกในตอนเช้า และภาคใต้เนี่ยก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาคนะครับ